เรื่องหนึ่งที่เกิดกับคุณผู้ชมเอาไว้นะคะว่า
จะพาไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ระทึกมาก
เพราะว่าเป็นเหตุที่มือปืนเข้ามาใช้อาวุธสงครามเลย
แล้วก็กราดยิงเข้าใส่รถคันหนึ่งที่เขากำลังจะขับเข้าอู่อยู่แล้ว
ปรากฏว่าเขาหมายประสงค์ต่อชีวิตของเจ้าของอู่ซ่อมรถที่ขับรถอยู่นี่แหละค่ะ

ภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้

คือคนร้ายมีอยู่สองคนนะคะ
เข้ามาตรงเข้ามายิงใส่เนี่ยรัวใส่รถคันนี้เลยค่ะ
จนทำให้ตัวของเจ้าของอู่เนี่ยเสียชีวิต
ส่วนภรรยาและลูกจ้างที่ลงจากรถมาเมื่อสักครู่เนี่ย
ที่นั่งรถมาด้วยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ในจุดเกิดเหตุนี้พบว่ามีปลอกกระสุนเกลื่อนถึงยี่สิบสามปลอก
และภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมเลยนะคะ
เพราะว่าอันนี้เป็นการประสงค์ต่อชีวิตของเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ธวัชชัยการช่าง
ซึ่งอยู่ติดกับร้านหมูกระทะฟ้าใสสามแยกคลองโกงในเขตเทศบาลตำบลคลองปางจังหวัดตรังค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบสภาพรถเนี่ยนะคะสภาพรถที่ถูกซุ่มยิง
กระจกด้านหน้าเนี่ยแตกเป็นรูพรุนในรถพบร่างผู้เสียชีวิตก็คือนายธวัชชัยกลับขัน
หรือช่างวัดอายุห้าสิบสามปีเจ้าของอู่ บาดแผลคือถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงคราม
บริเวณขมับขวาหนังกระโหลกเนี่ยฉีกขาดเป็นแผลเวอะ
คมกระสุนเนี่ยนะคะยังเจาะเข้าบริเวณชายโครงขวาและสบั้นเอว
กลางหลังก็โดนทะลุไปถึงหน้าท้องรวมแล้วกว่าสิบนัดค่ะ
เสียชีวิตคาที่นะคะ ผู้ที่บาดเจ็บหนักเลยอีกสองรายก็คือนางอำภากลับขัน
อายุห้าสิบสี่ปีภรรยาผู้เสียชีวิตและนายสมชายสนมน้อยลูกจ้างในอู่ที่นั่งรถมาด้วยค่ะ
ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็ขับรถออกไปทำธุระ
แล้วก็ไปงานศพพร้อมกับภรรยาและลูกน้องรวมแล้วในสามคน
ตอนกลับกำลังจะนำรถเข้าไปจอดในบ้านแล้วแท้ๆนะคะซึ่งบ้านนี้ก็เปิดเป็นอู่ซ่อมรถด้วย
ระหว่างนั้นคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนออกมาจากที่ซุ่ม แล้วก็กราดอาวุธปืนสงครามในยิงถล่มอย่างโหดเหี้ยมเลยค่ะ
อย่างที่เห็นในคลิปภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ ในที่เกิดเหตุก็ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก จำนวน ยี่สิบสาม ปลอก
สาเหตุเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะมีปมขัดแย้งเรื่องส่วนตัวแน่ๆ หลังจากนี้ตำรวจจะนำหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็กล้องที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุจะได้เร่งหาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายและผู้บงการนะคะ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วต่อไปค่ะ